วันนี้มีการประชุมคอรมอลประเด็นสำคัญยังเป็นเรื่องของยางพารานะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยก็เตรียมจะเสนอคณะรัฐมนตรีนะคะ
ของงบประมาณเพิ่มเติมค่ะ สองพันห้าร้อย ล้านบาท
เพื่อที่จะซื้อยางจากเกษตรกรเพิ่มเติม
หลังจากที่ราคายางปรับสูงขึ้นนะคะ หกถึงเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
อกจากนี้ประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือ
นายกรัฐมนตรีวันนี้นะคะเดินทางเข้าร่วมประชุมด้วย
ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะรวมทั้งทักทายสื่อมวลชนด้วยนะคะ

จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
เชิญค่ะ
ซึ่งบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้

หลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวทักทายกับสื่อมวลชน

พร้อมกับอวยพรให้ผู้สื่อข่าวทุกคนนะคะมีความสุขในวันตรุษจีนค่ะ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการทักทายกันระหว่างสื่อมวลชน
ประจำธรรมเนียบรัฐบาลกับนายกรัฐมนตรีค่ะ
หลังจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรี
ได้งดให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนไปค่ะ
ซึ่งเช้าวันนี้นะคะก่อนเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวทักทายกับสื่อมวลชนด้วยสีหน้าที่แจ่มใสและค่อนข้างที่จะผ่อนคลายนะคะ
ซึ่งสื่อมวลชนก็ได้สักการะสวัสดีค่ะ
ซึ่งนายกก็ได้อวยพรขอให้สื่อมวลชนทุกคนมีความสุขในช่วงวันตรุษจีนค่ะ
ขณะที่บรรยากาศด้านหน้าตึกบัญชาการหนึ่งนะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมรณรงค์ราชรัฐร่วมใจต้านภัยยุงลายค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่าอยากให้มีการให้ความรู้กับประชาชน
ในข้อมูลเบื้องต้นอย่างทั่วถึงในการรักษาโรคไข้เลือดออก
และอยากเห็นความร่วมมือกันในภูมิภาคอาเซียน
เพื่อป้องกันปัญหาการระบาดของโรคไข้เลือดออก
เนื่องจากภูมิภาคอาเซียนมีสภาพภูมิอากาศที่เอื้อต่อการแพร่พันธุ์ยุงลายค่ะ
ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ
กระทรวงพาณิชย์เสนอของงบประมาณกลางปี
เพื่อปฏิรูปการดำเนินงานของกระทรวงพาณิชย์
ทั้งงานภายในประเทศและงานระหว่างประเทศจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
โดยแบ่งเป็นงบประมาณขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในประเทศมูลค่า หกร้อยยี่สิบ ล้านบาท
โครงการกรมการค้าภายในและงบประมาณสำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจระหว่างประเทศ แปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท
โครงการกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็จะมีการพิจารณาเสนอข้อเสนอของการยางแห่งประเทศไทย
ที่ของงบประมาณอีก สองพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อซื้อยางเพิ่มเติม
หลังจากที่การซื้อยางจากเกษตรกรโดยตรงในปริมาณหนึ่งแสนตัน
ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมทำให้ราคายางปรับขึ้นกิโลกรัมละ หกถึงเจ็ด บาทค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะยังจะเสนอของงบกลางมาใช้ในโครงการ
ตามความต้องการของชุมนุมของชุมชนค่ะเพื่อบรรเทาผลกระทบจากภัยแล้ง
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สามพันหกร้อย ล้านบาทใน หกพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โครงการ
เพื่อที่จะได้เริ่มดำเนินโครงการก่อนเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ขณะที่กระทรวงพาณิชย์ค่ะก็เสนอขอให้ที่ประชุม
เห็นชอบขอปรับโครงสร้างการค้าของประเทศในวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ ค่ะ

ก็เป็นประจำที่นายกรัฐมนตรีจะลงมาแถลงผลการประชุม
ให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบค่ะ
ซึ่งก็ติดตามดูนะคะว่าวันนี้บรรยากาศการประชุม
การแถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีจะเป็นอย่างไรค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ